ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับมาคอยให้ข้อมูล

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

บนเวทีคู่แรกของการถ่ายทอดสดที่พร้อมแล้วนะครับ

มุมน้ำเงินเคยแพ้มาครับแต่ว่าแม่

ครับมาฟังประวัติของมวยคู่แรกนะครับ

เป็นชาวจังหวัดสาแก้วชกมาแล้วห้าสิบสองครั้ง
ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบสี่ ครั้ง

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ยี่สิบ

ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

แต่วันนี้ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นั่นศรี พิชัยเออใช่ครับ

พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์
ครับมวยคู่นี้ขายแล้วชกกันมา

ครับเลือดท่วมจอ
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับวันนี้ก็เสาร์ที่

ศักราช เดือนแห่ง
มหาสงกรานนะเดือนเมษา

คู่เอกนำรายการวันนี้มีเสน่ห์นะพี่ชัยนะ

ผ่านมาหมดแล้วครับพวกประเภทแสนชัยเพชรบุญชู ก้องศักดิ์น้อง โอ อ่าน้องโอ อ่า
ยอดวิชาครับปะทะมาแล้วทั้งสิ้น
ไม่มีใครไม่รู้จักเขาเลยครับวันนี้เจอกับนักมวยฟอร์มสดนะครับ
คู่เอกนำรายการเจ็บไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ

รูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงพิชิตมารครับได้เปรียบสูงถึงห้าเซนติเมตรร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ร้อยหกสิบห้าเซนครับ ครับ
เตี้ยกว่าห้าเซนติเมตรครับ
ก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายสองมุมนะครับ
มุมแดงนี่มีคุณหมูกาแล็กซี่ครับ
ตัวแทนของบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้
จากท่าตะเกียบฉะเชิงเซานะครับ
ถอดมงคลให้กับลูกน้องเองเลยครับวันนี้
อะเดี๋ยวดูครับการบริกรรมคาถาของใครจะเหนียวแน่นหนึบกว่ากัน

ว่าตีไข่แตกเป็นสองต่อหนึ่ง ได้หรือเปล่านะครับครับ

ติดตามต่อกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
แดงพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้าสะแก้วนะครับ
ตองเอกกรรมนาศน้ำเงินฉะเชิงเซาคู่นี้
กางเกงสีแดงเคยชนะมาแล้วสองครั้งด้วยกัน

เนื่องจากว่าฝ่ายน้ำเงินนี่วันนี้ได้เปรียบสองปอนด์เลย
แดง ร้อยยี่สิบสอง น้ำเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับ
ดูที่ลำตัวจะเห็นชัดเจนนะว่าฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้เปรียบ

เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้

ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินทยศให้คะแนนสามคน
นี่มีสุวิทย์กาลีชิต ชัยยุทธขำนเรศแล้วก็วรศักดิ์ภักดีคำ

คู่นี้น่าจะบู๊ด้วยนะโอกาสนับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะพี่
ซ้ายกับขวานี่ใส่กันสนุกแน่ น่ารักเลยมีเสน่ห์เลย
นี่เป็นยกแรกยังอีกยาวนะ ยังอีกยาว
บุ๋มเมื่อวันพฤหัสไปดูมวยวันทรงชัยหรือเปล่า ที่ราช เออ

เห็นไหมเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศ
เก็บสี่ร้อยนะโอ้ โหแต่ว่า สองล้าน แน่นแน่นแน่น

สอง ล้าน อ่า ถือว่า กับชั่วโมงนี้นะ
ต้องขอบคุณไปถึงแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ
ที่ยังให้ความสนใจกับศึกวันทรงชัยเหมือนเดิม
เหมือนครั้งที่อยู่ที่เวทีมวยลุมพินีพระรามสี่ อ่า สมัยก่อน
ช่วงนี้สังเกตเลยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
ชุมพลอินตยศนี่ขึ้นมายืนจ้องประมาณสิบวินาทีสับชกเลย
น่าจะเป็นนโยบายอีกอันหนึ่งด้วยนะครับของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
สับเร่งให้นักมวยชกโดยตลอด
โดยเฉพาะในยกสุดท้ายนะครับหนึ่งนาทีกว่าๆมาเต้นน่ะ นี่คือความเชื่อถือ ของกรรมการ ราชดำเนิน เนี่ย อืมต้องเร่งนะครับ อืม
กรรมการล่ามเนินสองผู้จัดโปรโมเตอร์ทรงชัยนี่กับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ติดตามกันได้นะครับทุกวันเสาร์โอ้แข้งซ้ายเตะ ซ้ายมา
เป็นมวยขวานะแต่แข้งซ้ายหน้าเตะ
มวยไทยสมัยใหม่นะพี่ปะ ใช้ตีนหน้าเนี่ยได้เปรียบคู่ต่อสู้ ทันทีเลย สำคัญ มาก อ่า สำคัญมาก ก็คุณ เห็นไหมล่ะ แข้งซ้ายหน้าอย่างเดียวเลยไอ้เจ้าลูกนิมิตนะ พระจันทร์ฉาย แต่ไม่ได้ฉายเขานะ ถูกเขาฉายเออยาวเลยไง โอ้โห ไม่ได้ ถูกเขาฉาย พระจันทร์ฉายนี่ก็อยู่ค่ายเดียวกับประกรณ์วันนี้ด้วยนะครับ เป็นผู้นำรายการ อืม พูดถึง อ่าเดี๋ยวคงมามั้งคิดว่าน่าจะมานะ น่าจะมา
น้ำหนักนะมันเก่งเกินตัวแบบนี้ เก่งเกินตัวทำไงได้ เหมือนกิ่งซางเล็กอย่างเงี้ยต่อไปเรื่องน้ำหนักเนี่ยลำบากแล้ว มันโคตรเก่งอยู่แล้วอะ เดี๋ยวดูครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณไปถึงแฟนมวยหลั่งไหลมาไทยรัฐทีวีกันทั้งเต็มหมดนะ
ขาเล็กขาน้อยขาใหญ่ๆนำทีมโกน้อยปืนรัตนาโตบางบอนคุณหมูสะพานใหม่
พวกยุทธศักดิ์ล็อกสามล็อกสองพวกนี้เขาจะรวมตัวกันอยู่ที่ไทยรัฐทีวีนะตอนนี้

ได้ยินเสียงตลอด ได้ยินเสียงตลอด

ผลอาจจะอยู่ที่น้ำหนักนะสองปอนด์เนี่ยมีผลหรือเปล่า

ครับมวยคู่แรกนี้ครับผ่านมาแล้วยกแรกครับ
ไม่เจ็บแต่โมโหนะลูกเมื่อกี้ถ้าโดนเข้าไป
โอ้โหนี่หัวแข้งขวาครับทางพิชิตมารเข้าลำตัว
ครับ คู่คู่แรกนี่ผ่านมายกแรกเครื่องยังไม่ร้อนนะครับอ่า

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับตามต่อยกสองครับ

ลักษณะดูเล่นกันเจ็บหนักแล้ว

ชุมพลอินตายศเร่งแบบนี้ด้วย

มันมวยเคยชนะมาสองทีอะพี่ป่านะ
มั่นใจ เออมั่นใจมวยได้ใจ

ชนะมาแล้วมันได้ใจขยับเดินและใกล้ๆ
ซ้ายกับขวาแล้วต่อยกันสนุกแน่นอนครับ

นี่เขาแรงมากนะ ถ้าพูดถึงชื่อค่ายนี้ตอนนี้แรงขึ้นมาเลยกอกรรมนาศ
ขวามาแล้วแข้งขวาสาด

เต็ม วงใน คู่นี้มีหมดอะในนอก
ดูว่าได้น้ำหนักสองปอนด์จะได้เปรียบหรือเปล่า
มีผลหรือเปล่า ซ้าย มา นี่แหละโอ้ ย
ซ้ายแลกกับขวาเลยถ้าออกก่อนก็ได้เปรียบแล้วครับ
สะสมบ่อยมีสิทธิ์ยุบได้แล้วครับ
เตะไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดทุกดอก
กะเอาศอกคืนเลยนะวันนี้คู่นี้ต้องชกละเอียดนะ
หลุดนิดหลุดหน่อยนี่ลำบากเหนื่อยเลย
เพราะฝ่ายแดงนะ ทีมของทางด้าน
ไอ้ชุดพวกประกายฟ้าสดใส

โอ้โหดึงเหลี่ยมลูกนี้เป็นไงเสียหายนะอย่างเงี้ย

ดูตั้งใจมากเป็นพิเศษเลยนะน้ำเงินตองเอวันนี้อยากชนะไง

ขอคืนนี่สอกมาอีกแล้วเป็นลูกอันตรายมากนะครับลูกนี้
อ้าวมีรูปเลยบวมแล้วบวมแล้ว

เริ่มเริ่มแล้วนะครับต้องระวังนะครับมันจะซ้ำสองซ้ำสามแบบเขาที่แล้วหรือเปล่า

จับแล้วต้องระวังเป็นพิเศษแล้วตอนนี้
พลาดไม่ได้เลยมันจอมศอกจริงๆนะ

พูดยากนะซ้ายมาอีกแล้ว
ดูดูในเกมเพียงยกสองนะยังอีกยาวนะ อืม

มันเป็นมวยที่เคยสอกมาแล้วได้ใจไงน้ำเงินแหยงหรือเปล่า

ก่อนจะแตกมันต้องมันต้องโนก่อนมันต้องบวมก่อน
เลยนะโนอย่างเดียว มะนาวขึ้นแล้วจับล็อกในแบบนี้ตีไม่ได้ครับ ตอนนี้มะนาวขึ้นแล้ว
ยกที่สอง เสียวเลยโดนกระจับหรือเปล่า
มวยแปดริ้วเจอกับมวยสะแก้วอะ

แข้งขวาบ้างแล้วนะ แต่ว่าซ้ายมันมันเตะ อืม
มัน มาก่อน ไง ซ้าย มันแน่นกว่าต่อยไม่ ถึง แม่นเหลือ เกิน ไม่ เห็นบัง ไม่เป็นนะบังไม่มา
บังไม่มาขายถั่วดิ ไม่ติดบังเลยซ้ายมาอีกแล้วแน่นด้วยพี่ปะ
แข้งออกเนียนนะ แม่ ศอก มาอีกแล้วต้องระวัง เลย โอ้ นี่นี่ นี่ เจอขวา
มันทำท่าจะแตกแล้วพี่ปะ
มีมีสิทธิ์เหมือนเดิมมีสิทธิ์เหมือนเดิมแข้งซ้ายสาด
ออกแน่นด้วยนะแม่ถ้าตีนซ้ายแหมมาแบบนี้กำลังแน่นสนุกเลยหมด
ครับมวยคู่แรกเรานะครับผ่านมาแล้วสองยกนี่เป็นภาพช้ายกที่สอง
ทางด้านพิชิตมารเนี่ยเตะซ้ายเข้าไป โดนทางตองเอนี่หวดแข้งขวาโต้คืน
ยิดมานี่เตะตัดล่าง สับศอกเข้าไปมีเลือดออกแล้วครับ

เอาตามต่อยกสามครับทีมงานมุมน้ำเงินบอกแล้วนะครับ
บอกใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเข้มข้นแน่นอนครับยกนี้
เทพธรรมะบอกว่าให้ประกบในล็อกตีเลยน้ำเงินจะทำได้หรือเปล่าตองเอครับ
เพราะว่าโดนศอกเข้าไปนี่แม่ศอกมันต้องแก้ด้วยเข่าเข่ามันต้องแก้ด้วยศอกอยู่แล้ว
จับในแบบนี้เดี๋ยวดูครับน้ำเงินแก้ยังไงตองเอ
แต่ว่าเกมมาถึงตรงนี้แล้วสองปอนด์ที่ต่อทำท่าจะไม่มีความหมาย
อืม ทำท่าจะไปเรื่อยๆนะทีละนิดทีละนิดแต่หมัดมวยอะพี่ปาก
ทีมงานคุณกรรมนาศ ต้องเดินอย่างเดียวถอยไม่ได้ถ้าถอยแล้วเจ็บหนักเลย
ต้องขยับขยับขยิกเข้าหาแบบนี้พอเดินเข้าไปโดนตี
โอ้โหตีนขวานานออกนี่ธรรมดาที่ไหน
เตะแรงมากนะ แรง เตะแล้วตัวบิดทุกทีเลย ประกบในนี่ต้องเอาหน้าซุกแล้ว วงใน
เน้นในแล้วตีได้ไม่ได้ซ้ายโต้คืนยัดไส้เบา
ตอนนี้ถือว่าคุมเกมได้อยู่นะครับทางพิชิตมาร
ต้องไปจะเปิดเกมแล้วนำด้วยแข้งขวา มาศอกมันมาศอกซ้ายเตะซ้ายศอกซ้ายอะดิมันมาเป็นคู่

จระเข้เขียวนี่เปิดกระเป๋าดูแล้วเตรียมตังค์มาเยอะไม่ต้องห่วง เอาละครับ

แจกซ้ายอีกแล้ว

ถ้าไม่ลงลงไปเสียงเฮมาอีกอะดิ

พอเดินเข้าไปแล้วมันติดจังหวะก่อนไง อ่า
เสียจังหวะเนี่ย

แต่ว่าถือว่าเตะได้แรงนะ

ขวายุบยุบหรือเปล่ายุบหรือเปล่า

พิชิตมารโดนต่อสองปอนด์นะครับวันนี้
สองร้อยยี่สิบสี่ ถือว่าตื่นเต้นนะ
มันได้ตรงนี้แหละถ้าไม่ต่อมันต่อยไม่ได้

ละดอกเลยโอ้โหแรงเหลือเกินนะ

มีเสียงวุ่นวายออกมาภายในเวทีแล้วตอนนี้

นี่คือความดุเด็ดเผ็ดมัน

ไทยรัฐลาดพร้าวร้อยหนึ่งซ้ายตีพยายามโต้ ยุบไม่ยุบวัดกันอีกสองยกนะครับ
ยาวเลยคู่นี้หมดไม่หมดครับ
ซ้าย ซ้ายสองตีนติดสับ

แม่นี่แข้งขวาก็เตะไม่พลาดเหมือนกันนะ
ขวานี่ก็เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะ สลับเลยสลับแข้งละ
ซ้ายมาแล้วแต่ขวานี่แม่นกว่าพี่ป่า

ทำท่าจะหยุดอากาศล้าหรือเปล่า
ติดโอ้ติดในลูกนี้แรงมากเลยนะโอ้แรงขึ้นมา
ทั้งคู่นะอาวุธที่ออกเนี่ยในช่วง

ภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สามที่ผ่านมาครับ

ชิตมารก็รอจังหวะเตะซ้ายสับศอกแลกคืน
หัวแข้งขวาไปเต็มๆเลยฮะ
อ่าแหมปลายยกได้ไปเยอะได้เขาเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนี่

แข้งของใครเนี่ยหนักกว่ากันตามไปดูยกที่สี่ครับ
ช่วงปลายยกสามนี่โดนเข้าไปเยอะเลยนะ
ผลมา แต่ยังไม่ออกว่าใครแพ้ชนะ

ลุ้นกันอีกสองยกว่ากันต่อในยกที่สี่ครับ
กางเกงสีแดงโดนแล้วยุบหรือเปล่า
สำคัญครับก็ยังมีศอกนะเป็นตัวช่วยได้นะ
ศอกยังอันตรายอยู่แต่ขวามาแรงเหลือเกินตองเอวันนี้
แต่วันนี้แข้งขวาแต่ละแข้งนี่สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านเลยนะครับ

ยังยังนี่เห็นไหมพลิกเหลี่ยมหักเหลี่ยม

ยังมีศอกอะศอกยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า

เข้าไปเยอะเลยกาดเตะใส่กาดด้วยดิ

แต่ว่าขวามันโต้ตลอดนะ

ยกสองกับยกสาม
นี่มันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนี่

ต้องเดินแล้วสองปอนด์นี่มีผลไหมเนี่ย

การฟิตซ้อมการดูแลต่างๆในคุณกรรมนาถเห็นไหม

ตอนนี้เขาสู่อ้อมอกวันทรงชัยมาแรงทุกตัวเลยนะ

โอ้โหเจอมีศอกเจอเอายังยังยัง

ถ้าออกไปแล้วขวามันสวนหนักไง
แต่ต้องเดินหมัดกับศอกอย่างเดียวเลยตอนนี้
โดนแล้วโอ้โหใส่กาดแน่นมากเลย
สองยกกับ ยกสามนะ

เปลี่ยนอาชีพไปเลยนะไอ้เจ้าพิชิตมาร
หมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวจริงๆ

ก็เรียกว่าชนิดว่าน้ำเก๊กฮวยใบบัวบกไม่ต้องอาบอะแต่ต้มไม่
รื่องดื่มมาใช้อาบกันเลยอะ โอ้โหแข้งขวาเตะตูม โอ้ยแช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เตะใส่เถิดเทิงเลยอะเตะจนยุบอะ
สมัยก่อนคุณเคยเห็นอภิเดชเตะไหม อ่า

แล้วแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลย
ซี่โครงซ้ายมารวมอยู่ทางขวาหมดเลย

โดนจนยุบเลยนะตีนขวานะ ยุบ

ถ้าแฟนมวยมาอยู่ที่ในเวทีมวยสตูดิโอจะเห็นชัดเจนนะ
แข้งขวาแต่ละแข้งสะเทือนสะทกสะท้านไปเลยนะครับ

วันนี้แฟนมวยหลั่งไหลกันมาเต็มเลยนะ อ่า ครับขอบคุณด้วย ครับมวยคู่แรกนะครับผ่านมาแล้วสี่ยก ทางด้านพิชิตมารพยายามเดินเข้าหาโดนตองเอนี่หักเหลี่ยมเสียหลัก
ล้มลงไปนอนเลยครับ ตองเอนี่มาได้จังหวะหัวแข้งขวาเข้าลำตัวหลายๆ
ดอกจนพิชิตมารนี่โดนแล้วออกอาการยุบแล้วครับ โดนสับศอกเข้าไปครับพิชิตมารครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไม่ได้ยุบอย่างเดียวมันทั้งย่นทั้งย่อทั้งย้วยเลยตอนนี้

ถ้าอยู่เทพอยู่มุมไหนตัวนั้นเป็นรอง

นี่เอาทบต้นทบดอกเลยนะ มาลุ้นศอก

สิ่งที่เหลือสิ่งที่เหลือนะคือหมัดกับศอกเท่านั้นแหละนะที่จะช่วยได้
ต้องอย่างนี้ นั่นแหละ
เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียเนี่ย
ไม่เดินก็เจ็บหนักถ้าเดินเข้าไปเจ็บน้อยกว่านะ
โอ้โหแต่แข้งขวามันแรงเหลือเกินนะ
ก็ต่อยไปสิบทีตีนขวามาทีเดียวเลิก
จบ บวกต่อเอามีแตกหรือเปล่า
เอาเจอหมัดเจอหมัดเป๋
เอายังไง ต้องรีบ แม่กรรมการ ก็เร่ง

อย่างนี้อัดฉีดน่าจะเยอะ แล้วน่าจะ เยอะ นี่ครับนี่นี่ นี่นี่

หมดไหม หมดไหม
แต่ละ ลูก ว่ายังไงหยุดไม่ ตีน ซ้ายไป ไหน
เป๋นะเมานะ

โหดู แข้ง

ขวาเจอขวา มัดหลุด

คู่นี้

มากๆ ยัง ไม่จบไม้ งาม

โอ้โหมัน

เสียวลงปีกลงเอวล็อกของคอยหันไป